พี่โป้โยคีเพย์บอยคุณผู้ชมค่ะ

คือวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้กำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะ
แต่ว่าตรวจเจอโรคไขมันในช่องท้องที่กำเริบหนักเลยนะ
ส่งผลต่อหัวใจด้วยอันนี้จึงต้องเร่งรักษาโดยด่วนเลยค่ะ
ล่าสุดนะอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ
ภรรยาค่ะคุณหนูเล็กแล้วก็ลูกคุณน้องชินาค่ะ
ให้กำลังใจนะเป็นอย่างดีเลย confirm ว่าคอนเสิร์ตไม่เลื่อนแน่นอนค่ะ

เพราะว่ามันจะเป็นไขมันที่ก่อให้เกิด โรคต่างตามมาได้เยอะแยะเลย
ตอนนี้เดรนไขมันออกไปได้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ

ก็มีการให้กำลังใจตลอดครับ